มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เขาถูกจับกลุ่มในข้อหาคือมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
แล้วก็ถูกนำตัวเข้าคุกหนึ่งเดือน
ไม่ได้รับการประกันตัวให้ออกมาสู้คดี
แต่ทีนี้ทางญาติบอกว่านายนิดเป็นแพ้ถามว่าเพราะอะไร
ก็เพราะว่าตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มไปล่อซื้อยาเสพติดเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในท้องที่ก็คือสพบรบือมหาสารคามค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยตัวนายนิดเนี่ยอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ อ่าอยู่
แล้วจะเป็นผู้ต้องหาได้อย่างไร
เนี่ยก็เลยเกิดภาพล่าสุดเป็นภาพนี้นะคะ
ชาวบ้านจากจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ญาติของนายนิดที่
ถูกอ้างว่าเป็นแพ้ในคดียาเสพติดเนี่ยสุดท้ายเดินทางมาจากเพชรบูรณ์เลยค่ะ
มาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
มาร้องขอความเป็นธรรมจากผู้บังคับการตำรวจภูทรมหาสารคาม

เพราะว่าญาติเขาก็คือนายนิดไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
นายนิดก็คือชื่อจริงเนี่ยนิดพิจิตอาจ
ครอบครัวของนายนิดเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูร
พร้อมด้วยชาวบ้านเป็นชาวบ้านอย่าง

นับแล้วก็สักประมาณหกสิบคนนะคะ
มาขอเข้าพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
ก็คือนายเกียรติศักดิ์จันทรา
การตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคามพลตำรวจตรีอภิษักเดชคำภู
ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับนายนิด
ที่ถูกตำรวจสพบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ออกหมายจับในข้อหาครอบครองยาเสพติดก็คือยาบ้าสักประมาณกว่า สองพัน เมตร
ไอซ์อีกจำนวนหนึ่งแต่แต่ชาวบ้านแล้วก็ญาติของนายนิดนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือสามเมษายนที่ผ่านมา
ตัวนายนิดพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักในอำเภอวิเชียนบุรี
ไม่ได้มีการมาส่งยาบ้าที่มหาสารคาม
ตามที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองถูกกล่าวหา
ก็คือกล่าวหานายนิดว่ามา ส่งยาเนี่ยนะคะ
จนถึงตอนนี้ตัวนายนิดถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม
มานานกว่าหนึ่งเดือนและไม่ได้รับการประกันตัวให้ออกมาสู้คดีด้วย
ทั้งสองฝ่ายใช้เวลาเจรจาพูดคุยกันสักประมาณกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ที่สุดแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
แล้วก็ผู้การจังหวัดมหาสารคามบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับชาวบ้านที่มารอ
แม่ของนายนิดเนี่ยจังหวะหนึ่งคุณเชื่อไหมก้มลงกราบเลยนะ
ไหว้ร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าราชการจังหวัด
ส่วนผู้ว่ายืนยันนะคะบอกว่าเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
คือลูกไม่ได้รับความเป็นธรรมลูกตกเป็นแพ้ในคดียาเสพติดนะคะ
แม่ถึงกับร้องห่มร้องไห้กราบผู้ว่าเลยนะคะ
ผู้ว่าเองก็พยายามที่จะปลอบใจแล้วก็บอกว่า
แม่ใจเย็นเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้นตอนนี้สบายใจสบายใจได้นะคะ

ตำรวจยืนยัน ก็ต้องเห็นความเป็นธรรม นะ ดีใจด้วย การจังหวัดนี้ยืนยันนะ ไม่ต้องห่วงเด้อ ค่ะ ดีใจมากค่ะ ใช่ค่ะ คืนนี้แม่เขาก็เข้ามาที่บ้านแถวนี้แล้วค่ะ เขาก็โกหกว่าลูกไปไล่ไปไล่ก็ถามหา กลับบ้านให้สบายใจก่อน
กลับบ้านให้สบายใจก่อนนะเดี๋ยวเป็นทุกข์เครียดอีก
ผู้ว่าก็น่ารักนะฮะกลับบ้านให้สบายใจก่อน
ล่าสุดแบบนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
แล้วก็ผู้การตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
มีการตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็พยานทั้งหมดอีกครั้ง
พร้อมทั้งเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุด

ขอให้ญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านที่เดินทางมาเนี่ย
มั่นใจมั่นใจได้ว่าคดีนี้ไม่มีแพ้อย่างแน่นอน

ช่วยดูแลเรื่องเรื่องของการยื่นขอประกันตัวต่อศาลในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เราตั้งคณะกรรมการสืบสวนหนึ่งชุดสอบสวนหนึ่งชุดนะครับแล้วก็เราจะเร่งดำเนินการทั้งสืบสวนสอบสวนในเรื่อง
กล่าวให้รวดเร็วที่สุดให้เป็นธรรมที่สุดกับทุกๆฝ่ายยืนยันว่าเราจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดนะฮะยืนยันครับส่วนระยะเวลาเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับแต่ยืนยันเบื้องต้นคือไม่มีแพะ
อืมคุณแม่ฟังแบบนี้ก็น่าจะสบายใจไปได้เปราะหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยส
ตำรวจสพบรบือน่าจะต้องตั้งกรรมการตรวจสอบทางวินัยด้วยนะคะ
ทีนี้มีข้อมูลอีกหนึ่งชุดน่าสนใจค่ะนักข่าวของเราก็คือ
คุณภูริพัฒน์บุญนินไปพูดคุยกับท่านนี้ค่ะ
นายพรรณยูมายูนประหลัดอำเภอบรบือซึ่งเป็นหัวหน้าชุดจับกุมในวันดังกล่าว
คุณพระรันยูบอกว่าวันเกิดเหตุได้ไปล่อซื้อยาบ้าจากคำสัดทอด
ของผู้ต้องหาคนแรกที่ไปจับกลุ่มได้ตอนนั้นเนี่ยไปซุ่มอยู่ในระยะสักประมาณกว่าสิบเมตร
จนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์นำยาเสพติดมาวางไว้
แต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นำยาเสพติดมาวางไว้เนี่ยปรากฏว่าไหวตัวทันก็เลยขี่หลบหนีไป
นายพรรณยูซึ่งเป็นประหลัดอำเภอบรบือ
ก็เลยเอาของกลางทั้งหมดไปส่งให้กับพนักงานสอบสวนสพบรบือ

ตอนนั้นตัวเขาเองก็รู้สึกแปลกใจนะ
ที่ตำรวจก็คือพนักงานสอบสวนสพบางบรบือเนี่ย
บอกว่านายนิดเป็นคนกระทำความผิด

พบว่านายนิดไม่ใช่คนที่มาส่งยา
แล้วก็แจ้งพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว
แต่ตรงนั้นมันเป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจ

แต่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
ฝากผู้ว่าแล้วก็ผู้การจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะ ค่ะ